ในโรงงานทั้งหมดเนี่ยเทคโนโลยีที่เราเห็นเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราซื้อเข้ามาหมดเลย
เราจะขอเป็นตัวแทนของประเทศไทย
พื่อที่จะผลิตเทคโนโลยีเนี่ยมาให้บริการกับอุตสาหกรรมในประเทศเรา

สวัสดีครับ

เรามีแนวคิดกันว่าจะทำไงให้โรงงานของเราเนี่ย

ปกติแล้วเนี่ยครับโรงงานผลิตทั่วไปเนี่ย

ก็คือยังไม่ทันถึงรอบที่เราจะซ่อม

เราก็เลยคุยกันว่าในโรงงานเราเนี่ยครั

เราก็เลยมองว่าเราทำไงดีกับข้อมูลเหล่านี้

เราก็จะสามารถแผนงานซ่อมบำรุงเราได้ดียิ่งขึ้น

ทางทีมเราก็มองว่ามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่
อย่างเงี้ยครับเราก็เลยนัดประชุมกันเลยหนึ่งวัน

ออกไปแนะนำให้กับภายนอกโรงงานเราเนี่ย
มันควรจะต้องมีชื่ออะไรที่มันเท่ๆหน่อยนะ
สื่อถึงคุณสมบัติของระบบเราจริงๆ

แปลว่าคนที่รู้อนาคตได้ล่วงหน้าครับ
เริ่มต้นด้วยที่ผลิตภัณฑ์แรกของเรานะครับ
เข้าไปดูได้ว่าเครื่องจักรของลูกค้าตอนนี้สภาพเป็นยังไงนะ

เพื่อที่จะเอาข้อมูลย้อนหลังมาทำนายอนาคตละ
เราเอาข้อมูลที่มันทำนายออกมาอย่างนั้นนะคร
ทุกอย่างทั้งหมดตั้งแต่ step หนึ่ง step สุดท้ายเนี่ย
ก็เป็นคนไทยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ก็คือเรามีทีมวิศวกรที่มีประสบการณ์

วิศวกรเราจะเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาทำการวิเคราะห์
เราพยายามเปลี่ยนจากสิ่งที่มองไม่เห็น

เราสามารถที่จะมองเห็นละ
แล้วก็ลูกค้าอีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ใช้บริการเราแล้วนะครับ
ก็จะมีหน้าที่นำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว
เพื่อมาใช้ในการผลิตพลังงานต่อในประเทศเราครับ

ลูกค้าอีกหนึ่งที่ก็จะเป็นลูกค้าในกลุ่มปออทอเราเอง

เรามีเครื่องจักรที่ราคาแพง
เครื่องจักรชุดหนึ่งก็ราคาหลัก สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านขึ้นไปต่อหนึ่งตัว
จำนวนมากกว่า ยี่สิบ เครื่องเลยทั่วประเทศเนี่ยครับ

เราก็พยายามขยายธุรกิจออกไปในหลาย ๆ กลุ่มอุตสาหกรรมครับ

เหมาะสมกับอุตสาหกรรมในโรงงานจริงๆ

อย่างน้อยเลยผมว่าต้องมีถูกกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอะครับ

ก็เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะ
ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ทำให้ปตทเนี่ย
ได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่น สาม ปีซ้อน

เป็นรางวัลอันดับหนึ่งของเครือปตทเลย

พื่อที่จะออกมาให้บริการในกลุ่มอุตสาหกรรม

เราอยากจะช่วยอุตสาหกรรมในประเทศไทยครับ
ลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ

คนไทยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เราก็จะเป็นตัวแทนของประเทศไทย
ที่จะเอาเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นโดยคนไทยนะครับ
ออกไปขายที่ต่างประเทศบ้าง

นับเป็นความภาคภูมิใจขององค์กร

และความมุ่งมั่นของบุคลากรทุกคน

รวมทั้งยังสร้างความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ

นำไปสู่การสร้างธุรกิจใหม่อย่างยั่งยืน